คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่หนุ่มสายฮาอารมณ์ดี

ผันตัวเองไปเป็นยูทูปเบอร์ท่านหนึ่ง
แล้วก็ประสบความสำเร็จอยู่ไม่น้อยเลยนะคะ

ตอนนี้เนี่ยยอดผู้ติดตามทะลุแสนแล้วนะ
ถึงขั้นขึ้นรถแห่ฉลองกันไปเลยสิจ๊ะ
เขาเขียนว่าหนึ่งล้านอะ พลอยอะไรเออเขาฉลองหนึ่งล้าน

คือเมื่อวานนี้หนุ่มตั้มเขาเฉลิมฉลองให้ตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อย่างที่เห็นบนป้ายเขียนไว้เลยว่าหนึ่งล้าน
ซูมดีจะเห็นว่าทะยานสู่หนึ่งล้านยังไม่เห็นคำเล็กของเขาไง
ซึ่งถ้าถามจริงว่า
ซึ่งพอถามจริงว่าเอองานในวงการราคาไม่ทำแล้วเหรอ

ผมก็กลัวความไม่แน่นอนอยู่เหมือนกันเพราะคลื่นลูกใหม่ก็เข้ามาเยอะ
ประกอบกับสถานการณ์โควิดอะไรแบบนี้ด้วยหรือเปล่า

เราก็อยากจะเรียกว่า เล่นใหญ่

ที่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มี ตรงทีวีเนี่ยเราจะไปอยู่ตรงไหน
ก็หวั่นใจอยู่น้องรุ่นใหม่มาแล้ว

ส่วนเรื่องที่ก่อนหน้านี้หนุ่มตั้มเขาโพสต์รูป

ตั้มบอกว่าขอโทษนะที่ทำให้หลายคนเป็นห่วง

คือที่โพสต์อย่างนี้ก็คือว่าเป็นการโปรโมทเพลงเพลง

เอออะเป็นเรื่องมันมาเป็นมายังไงไปฟังกันหน่อยค่ะ

ไม่ว่าจะเป็น พี่น้องในวงการบันเทิงก่อนเลย
ฝากขอโทษไปเลยมันเป็นการโปรโมทเพลง

ผมสงสารหมอผมไม่รู้ผมจะเริ่มตรงไหนไม่รู้ผมจะเริ่มตรงไหน

ไม่รู้จะให้ตรงไหนเราก่อนเลย เอ็นดู พยายามจะดูยอด

เชียร์น้องหน่อยไม่หรอกก็พันหัวอย่างนี้

นะเนี่ย เหมือนไม่เคยผ่านมีดหมอมา